ส่วนสายบุญวัดมณีวงศ์ตำบลดงละครอำเภอเมืองนครนายกค่ะ
บรรยากาศวันหยุดยาวก็แน่นอนว่านักท่องเที่ยวคึกคักนะคะ
พาครอบครัวมาทำบุญกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ภายในถ้ำพญานาคที่เต็มไปด้วยความขลังและก็ความงาม
วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดนครนายกด้วยค่ะ
มีพระครูปิยะรัตนานุกูลเป็นประธานมูลนิธิค่ะ
นอกจากจะช่วยเหลือผู้ยากไร้บำรุงพระพุทธศาสนา
แล้วก็มีการเนรมิตถ้ำนาคาให้วิจิตบรรจงอลังการด้วยค่ะ
จากนี้ก็ปรับปรุงพัฒนาวัดให้มีความสวยงาม
นักท่องเที่ยวจะได้มากราบไหว้มาเยี่ยมชมความสวยงามภายในวัด
ตุ้นเศรษฐกิจพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ชุมชนด้วย
วัดแห่งนี้เปิดให้ประชาชนสักการะได้ตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ
ส่วนเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยเปิด เจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเลยค่ะ
อื้อหืออยากไปจังเลย